พาไปดูพิธีที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีของบ้านรากแก่น
นั่นก็คือพิธีครอบครู

พี่แคนดี้ก็มารวมไปถึงหลายคนที่เคารพสัทธาในสิ่งนี้
คุณผู้ชมค่ะบ้านนี้ก็ยินดีต้อนรับเปิดบ้านกันไป

มาให้เพิ่มความปังด้วยพี่แคนดี้เขาขายกระเป๋ามูคุณผู้ชม
คือก่อนเริ่มพิธีเนี่ยพี่แคนดี้เอากระเป๋าที่พี่แคนดี้ใช้ประจำมาร่วมพิธี
ด้วยเป็นธรรมเนียมของเจ้าแม่กระเป๋าสายมูไปแล้ว
พี่แคนดี้บอกว่าถ้าไม่เอากระเป๋ามาร่วมพิธีนะ
จะรู้สึกไม่มั่นใจเวลาหยิบใช้

เคล็ดถือไปที่ไหนก็มีแต่เงินมีแต่ทอง ถูกต้อง โกยเงินโกยทอง
หลังจากนั้นค่ะพี่แคนดี้ก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน
ซึ่งก็คือคุณแม่บานเย็นรักแก่นก่อน

ให้กระทำการใดก็สำริดผล
ผู้ชมหลังจากนั้นมีพิธีพรามค่ะเริ่มต้นขึ้นเวลาประมาณแปดโมง
บ้านรากแก่นก็จัดบายสีชุดใหญ่เลย
มีพระประจำบ้านพ่อแก่แล้วก็องค์ปู่พญานาคที่บ้านรักแก่นนับถือ
อันนี้โซนหน้าบ้านนะคุณผู้ชมที่ฉันเคยไปมาแล้วนะ

แล้วก็เชิญสายยานพญานาคทุกองค์มาร่วมพิธีด้วย
บางคนอาจจะถูกกับสายานี้สายานั้นแล้วนี่ก็เป็นไปตามภาพคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่าพี่แคนดี้เนี่ยเขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยสามารถสื่อสารกับพญานาคได้
ขณะที่สวดอัญเชิญสายพญานาคมาคุณผู้ชมประทับลานพิธี
คุณผู้ชมเหตุการณ์แปลกประหลาดตามภาพเลยพี่แคนดี้ทิ้งตัวตุ๊บลงไปเลย
คุมตัวเองไม่ได้แล้วก็น้ำตาไหลระหว่างทำพิธีสองรอบด้วยกันเหมือนร้องไห้นะ
ลงไปเลื้อยเลยคราวนี้นะเขาบอกว่าไปเลื้อยเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะกำลังรำสวยเลย

ยกมือสาธุกันทั้งลานพิธีคุณผู้ชมนะ

แต่ว่าหลายคนก็คงเห็นหลายครั้งที่มันเกิดขึ้นกับเรา

ว่าเราสามารถที่จะใช้ร่างเป็นผ่านพลังงานดี

พยายามจะเข้ามาเพื่อเพื่อมา
เพื่อรับบุญบารมีเพื่อรับเพื่อรับเหล่านี้นะคะ

พลังงานดีก็เข้ามาคล้ายจะเป็นบริวารนะคะ
เพื่อจะขอใช้ร่างเราเนี่ย
ในการที่จะรำถวายด้วย

แต่เพียงแต่ว่าเราต้านเขาไม่ไหวแล้ว
ต้านไม่ได้แล้วเราก็ต้องปล่อยไป

เขาอยากจะใช้ร่างเรารำอะไรก็ว่ากันไป
คุณผู้ชมเรื่องพชงพิธีผ่านไปแล้วนี่

มาเลยค่ะรู้ว่ารอคอยกันอยู่

ไม่ต้องรอจุดหมดเพราะเราดูมาให้แล้วบอกให้เลย
แล้วจะบอกว่าบ้านเลขที่พี่แคนดี้ละบ้านอะไร
บ้านเลขที่ห้าหกหลายคนบอกอุ๊ยเก้าห้า
อันนี้ห้าหกห้าหกห้าเก้าสลับกันได้อยู่นะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
รวมไปถึงพิธีสงฆ์ก็มีถวายเพลงเก้ารูปด้วยกัน
พระนะคุณผู้ชมมาทำพิธีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีปังให้กับครอบครัวรากแก่น
แล้วก็คนที่ไปกลับไห้บูชากันวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมดูที่ภาพนะเราเห็นเป็นเก้า
แต่ข้างล่างเลขศูนย์มันแตกออกไปเหมือนเลขแปดหรือเปล่า

เก้าห้าเก้าคุณผู้ชมดูตามนะเมื่อสักครู่ได้เห็นนะมันแยกออกมามีหางออกมาแบบนี้
ทีมงานขอเสือหน่อยจะนั่งฟังเพื่อน

แต่จะเอาเสื่อมาก็ได้เพราะว่าเรื่องตัวเลขมันยังไม่จบไม่สิ้นคุณผู้ ชม มี อีกเหรอ?